ที่นี่ก็เหมือนกันว่าจะยากแต่มันก็ง่ายค่ะ
เพราะว่านุ่มคนนี้เขาไปจับปลาแต่จับได้ปลาไหลสีเผือกตัวนี้มาด้วย
จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายใช่ไหม

เดี๋ยวนี้ปลาไหล่เผือกก็เห็นได้บ่อยเหมือนกัน
เพียงแต่ว่าแต่ละตัวมันอาจจะมีเฉดสีมีลวดลายที่ต่างกันไปหน่อย

เออแล้วมีเหมือนกับว่าสีด่างด้วยไง
อย่างปลาไหล่ตัวนี้นะคะก็แปลกเหมือนกันค่ะ
ชาวบ้านเห็นแล้วก็อยากมาดูอยากมาหาอยากมาส่องโชคเหมือนกัน
ไปที่บ้านหลังนี้ค่ะบ้านเลขที่๑๐๕ทับ๑หมู่๔
ตำบลบ้านหลุมอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือว่ามีชายคนหนึ่งเขาออกไปหาปลา
ตามปกติวิถีประจำวันนั่นแหละ
แต่ปรากฏว่าวันนั้นเป็นวันประหลาดค่ะ
มันแปลกมากตรงที่ว่าจับปลาไหลเผือกสีทองตัวนี้มาได้ด้วย

ทีนี้เราอยากรู้ก็เลยไปถามคุณป้าเล็กคุณสมบูรณ์บัวกลค่ะ
คุณป้าเล็กเนี่ยบอกว่าช่วงหัวค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมาหลานชายนะ

เอาอีจู้เนี่ยไปดักปลาก็ปรากฏว่า

ฝันว่ามีเด็กผู้หญิงมาวิ่งเล่นที่หน้าบ้าน
แล้วก็บอกว่าป้าป้าหนูจะขอมาอยู่ด้วย
จนกระทั่งตื่นเช้ามาป้าเล็กก็เล่าความฝันนี้ให้กับเพื่อนบ้านฟัง
เพื่อนบ้านก็เออป้าเล็กเอ้ยแกจะได้หลานเพิ่มอีกคนละมั้ง
มองว่าเป็นข่าวดีเป็นฝันดี

จนกระทั่งสายหลานชายที่ไปหาปลาเนี่ยกลับมา
แล้วก็บอกกับป้าเล็กว่าตัวเองเนี่ยนะจับได้ปลาไหลสีเหลืองทองสีเผือก
ขนาดความยาวประมาณสักครึ่งเมตรได้
ป้าเล็กตกใจเอามือทาบอกเลยแล้วก็นึกถึงความฝันที่ฝันเมื่อคืนนี้
ก็เลยเล่าให้หลานฟังว่าเนี่ยเออมันน่าจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องนิมิตหมายอันดี
ฝันดีแล้วมาเจอปลาไหล่เผือกด้วย

เออไม่แน่เหมือนกันแต่สำคัญคือว่า
คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของการได้โชคได้ลาบ
ก็เลยเอาปลาไหล่ตัวนี้มาไว้ในตู้กระจก
เอาไว้ดูเอาไว้ส่องเอาไว้มองเอาไว้ดูค่ะ
เป็นเพื่อนแก้เหงาขณะเดียวกัน
ก็คิดว่าจะเลี้ยงมันเอาไว้ไม่ขายไม่ไปทำอาหาร
เพราะว่าถือว่ามันเป็นโชคไงอยู่ดีคือได้ปลาไหล่สีเหลืองทองแบบนี้มา
แต่จะมีหลานเพิ่มหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปถามหลานเออ
ว่าจะมีโอกาสไหม ส่วนถ้าจะมีโชคมีดวงไหมอันนี้ต้องถามใครคะ เออไปถามลูกหลานกันต่อ